ดูเหตุการณ์นี้ก่อนค่ะเหตุการณ์นี้โอ้โหคือโดนไฟคลอก ตาย ไม่ใช่แค่แม่ตายนะลูกเจ็บอีกสอง ครับ เฮ้ย มันคือใหม่ว่าผี เด็กเนี่ย โอ้โหไฟมันแรงมาก อะ มันที่ ใหม่ลามมา กงเนี่ยสาดน้ำก็บ่มีผู้ กับผิวใช่ แม่ตาย ลูกเจ็บ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คอกค่ะ ใช่คอกควายค่ะ แล้วที่บอกว่าแม่ตายเนี่ยคือแม่ควายนี่
เหตุการณ์ไฟไหม้ข้อควายที่ลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำนะคะ
มีควายตายควายเจ็บด้วยเกิดขึ้นเมื่อช่วงสักสายสิบโมง
ไฟดับแล้วเนี่ยมีควายตายอยู่แม่ควายตัวนี้ชื่อว่าเจ้าเด้งดึง
เป็นควายแม่พันธุ์ค่ะอายุหกปี
นี่คงล่ามมันไว้ด้วยแน่คงผูกมันไว้ไงมันหนีไม่ได้ไง
ค่ะแล้วตรงข้างคอกนะพี่เบิร์ตไปเจอไปเจออีกตัวนึงค่ะ
เป็นเจ้าดีโดเป็นควายเพศเมียเหมือนกันแหละเนี่ย
โอ้ยดีโดเอ้ย

ใช่ แล้วสภาพเนี่ยโดนไฟไหม้แหละ
ตาม ลำตัวตามขามันหลุดออกมาเป็นโอ้โหหน้าด้วยอะ โอ้หน้า ด้วยอะ

ห่วงนะนี่นี่จะเป็นคนเนี่ยประเมินก็
ไฟลวกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย
ใช่ แล้วดูสิโอ้โหวันนี้แดงมากเลย เออ
เจ้าของค่ะเจ้าของควายคุณตาลบ
คุณตาลบเล่าให้ฟังบอกว่าในคอกเนี่ย
มีควายที่ตะลบเลี้ยงไว้เนี่ยนะ
ตัวมีเจ้าเด้งดึงเนี่ย

เป็นตัวแม่แล้วลูกเจ้าดีโด
เจ้าดีโด่ก็คือตัวที่เจ็บเยอะค่ะ

เจ้าเมษาอายุสองปี

เพื่อนบ้านวิ่งมาบอกตะลบตะลบ

เห็นไฟกำลังไหม้แบบแรงมากนะ

ไปตัดเชือกลูกควายได้สองตัวลูกควายมันก็
ร้อนด้วยนะคะแต่ว่าแม่เนี่ย
เจ้าเด้งดึงเนี่ยติดอยู่กลางกองไฟเลย

ตัดไม่ได้สิ่งที่ทำได้คือ

ตายต่อหน้าต่อตาเลยคุณตาลบบอกว่า
กลายเป็นภาพติดตาสงสาร

สารควาย คือมันทุรนทุรายเลยใช่ไหมครับ ทุรนทุรายกว่าเขาจะตาย
เมื่อคืนนี้ตาลบบอกว่าสงสารมากจริงคิดถึงมัน
แล้วสาเหตุก็น่าจะเกิดจากการที่

มันก็พัดไปไปติดไอ้กองฟางตรงนั้นนะคะ
กองฟางแห้งมันมีเป็นร้อยก้อนใช่ไหม
ก็ลามลุกไหม้ข้อควายความเสียหายเนี่ยนะ
ตัวเจ้าเด้งดึงที่ตายไปก็ราคาห้าหมื่นแล้ว